คนนี้นะคะยกมือกราบเลยค่ะ

ผู้ชมบอกเลยนะคะพี่ดี้ของเรานี่สวยปังกระมังหม้อหายมากนะคะ
แล้วเป็นนักแสดงที่ยิ่งอยู่ยิ่งสวยหุ่นดีมาก

หกสิบแล้ว

แต่อายุไม่สามารถทำอะไรความสดใสความสวยของพี่ดี้ได้จริง
ดิฉันไม่กล้าเรียกแม่ค่ะเรียกพี่ก็พอค่ะ
ผมสั้นน่ารักสดใสออกกำลังกายตลอดเวลาค่ะ
เรียกว่าเป็นคนบันเทิงที่ดูแลตัวเองดีมากนะคะ
ออกกำลังกายสม่ำเสมออาหารการกินก็จัดการอย่างดีมากค่ะ
จริงพี่ดี้เนี่ยเขาเป็นคนทานทุกอย่างนะคะ

แต่ในวัยที่โตขึ้นแล้วก็ต้องตระหนักมากขึ้นนะคะว่า
กินอะไรถึงจะดีต่อสุขภาพนี่เตือนใจพวกเราเลยนะคะ

และแน่นอนนะคะว่าพี่ดี้ไม่ได้นิ่งนอนใจกับการก้าวเข้าสู่วัยหกสิบปี
บอกเลยพี่ต้องสวยแบบคุณภาพ
คุณภาพแบบไหนไปฟังพี่ดี้กันเลยจ้า
เราจะต้องเป็นผู้ใหญ่ที่ใครก็ต้องอยากเข้าหานะคะ
ถ้าเราเป็นคนอารมณ์ดีนะคะความคิดดีนะคะ
แล้วก็มีความเขาเรียกอะไรน่าสนใจ

สิ่งสำคัญคือเราอย่าตกสมัยเราต้องเรียนรู้ให้ทันสมัยนะคะ
แล้วก็ต้องก้าวไกลทันเทคโนโลยีด้วย
เพื่อที่เราจะได้คุยกับเด็กรู้เรื่องสื่อสารกันรู้เรื่อง

แบ็คพิ้งคืออะไรนะคะไม่รู้จักนะคะ
คือจริงแล้วเราต้องทันสมัยรู้จักหมดค่ะ